ที่ระยองค่ะเป็นเรื่องราวของสามีภรรยาที่มันอาจจะเริ่มต้นมาจากความหึงหวง
แต่กลายเป็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไม่ไหวเขาขอเลิกขอเลิกปุ๊บฝ่ายชายทำยังไง
เอาคัตเตอร์ปาดคอฝ่ายหญิงจนเขาตายแล้วตัวเองก็หนีไปเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าตำรวจสพปลวกแดงไปตรวจสอบนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองอะค่ะบ้านหลังเนี้ย
นางสาวมะลิวัลพันวิเศษอายุยี่สิบเก้านอนหงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอนที่คอโดนเชือดนะคะ ครับ
มีแผลประมาณสักสองแผลแต่มันลึกอะค่ะลึกถึงหลอดลมเลือดไหลนองเต็มเลย
คาดว่านางสาวมริวัลโดนฆ่าตอนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเพราะว่าสภาพศพยังไม่แข็งเลยนะคะ
ตัวยังนิ่มอยู่กู้ภัยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ทะเบียนงองูคอควายเจ็ดหนึ่งหกห้าชลบุรีหลบหนีไป คุณผู้ชมคะไปเจอข้อความ
ที่ผู้ก่อเหตุเขียนเอาไว้นี่นะคะ
เป็นภาษาอีสานประมาณว่าพี่ขอโทษ
พี่จะตายไปขอโทษทุกคน

ดูแลป้าแฟนด้วยนะ

ทีนี้ค่ะนางสาวสุวนันพันวิเศษ
อายุยี่สิบห้าน้องสาวของผู้ตาย
บอกว่านายนุ่มนวลพี่เขยเนี่ยค่ะ
แต่งงานอยู่กินกับนางสาวมริวัลพี่สาว
ประมาณสิบกว่าปีมีลูกชายฝาแฝดอายุห้าขวบ
ตอนนี้คุณย่าเป็นคนเลี้ยงดูนะคะพี่สาวกับพี่เขยทำงานอยู่โรงงานเดียวกัน
ทั้งคู่ลาออกเมื่อตอนปีใหม่พี่สาวเคยเล่าให้ฟังว่าขอเลิกกับสามี อืม
แต่ฝ่ายชายไม่ยอม ไม่ยอมเลิกอะค่ะ ตอนเช้าเธอบอกว่าเอ๊ะ
รู้สึกแปลกทำไมพี่สาวยังไม่ตื่นสักทีไปเคาะห้องเรียก
ไม่มีเสียงตอบ ประตูล็อกอยู่นะคะ ก็เดินอ้อมไปดูที่หน้าต่าง
โอ้โหเห็นพี่สาวนอนอยู่บนที่นอนแต่เลือดเต็มเลยอะค่ะ ครับ
คือก่อนที่จะพบศพเนี่ยค่ะนายนุ่มนวลส่งข้อความไปทางเฟซบุ๊ก
ส่งข้อความไปหานางสาวสุวนันน้องสาวของผู้ตาย บอกว่าขอโทษ
ฝากช่วยดูแลลูกชายฝาแฝดด้วย คาดว่านายนุ่มนวลอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่า
ก่อเหตุแล้วไปฆ่าตัวตายตามหรือเปล่าแล้วก็คือเหมือนเขาหนีหายไปเลยอะ
ฝ่ายชายเขาระแคะระคายว่าพี่สาว มีแฟนใหม่ เขา เขารู้อยู่แล้วค่ะพี่สาวบอกเขาตรงๆไปเลยค่ะ อ๋อ ว่าว่ามีใหม่แล้วหรือไงอ๋อแล้ว
มีโครงการจะหย่ากันไหม ไม่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าจากกันก็ขอแบบจากกันด้วยดีเรายังเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไร อืม คือ
เขาคุยกันเนี่ยเรารู้จากไหนฮะ คุยกันพี่สาวหนูเล่าให้ฟัง เขา ไม่ได้ทะเลาะเขาไม่ได้มีปากเสียงอะไรกัน อ๋อเล่าให้ฟัง
ถูกเลยว่าเขาจะจะทำแบบนี้หนูเอกใจตอนที่พี่เขยหนูอะค่ะเขาทักมาหาหนูเขาบอกว่าเขาขอโทษเขาฝากให้ดูลูกเขาด้วย อืมเขาโทรมา

ชุดสืบสวนไปเจอรถกระบะที่นายนุ่มนวลขับออกไปจากบ้านนะคะ

จอดอยู่ริมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ฝั่งตำบลแม่น้ำคูในพื้นที่หมู่สามอำเภอปลวกแดงนี่แหละ
นี่นะคะรถจอดหันหน้าไปที่อ่างเก็บน้ำ
จุดที่พบห่างจากบ้านที่เกิดเหตุสิบกิโล
รังสรรค์อายุสี่สิบห้าชาวบ้านที่เจอรถกระบะบอกว่า
ก่อนที่จะเจอรถเนี่ยนะเขาไปตกปลา

ก็ไม่ร้อนเหมือนกับจอดทิ้งไว้นานแล้วอะค่ะ
พอมามาตกมาตกตรงนี้เลย

เราไม่รู้ไงเพราะว่าหนึ่งเรามาเรามาปุ๊บมันก็

ก็นึกคิดว่าคนมาตกปลาอะไรประมาณนี้

ครับผมแต่แต่มีลุงเขาตักกุ้งอยู่ในน้ำอยู่คนหนึ่ง

เขาน่าจะน่าจะเห็นก่อนผมนะเพราะว่าเขาอยู่เขา
เขาอยู่ตรงนี้เนอะเราเราแค่ขับรถมาเราก็เห็นรถจอด
เราก็ไม่ได้สนใจประมาณนี้ ครับก็เพิ่งเห็นเจ้าหน้าที่มาก็เลย

ตำรวจสพปลวกแดงเขาสงสัยแบบนี้ค่ะ
หลังจากนายนุ่มนวลฆ่าภรรยาขับรถมาจอดทิ้งไว้
แล้วลงน้ำไปเพื่อฆ่าตัวตายหรือเปล่า เพราะเนี่ยรถจอดไม่เจอคน อืม
ครับยังไม่เจอตัวในนุ่มนวลให้ชุดประดาน้ำของกู้ภัยปลวกแดง
ช่วยงมหาในน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ในน้ำก็ยังไม่เจอครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไม่แน่ใจว่าฆ่าตัวตายหรือเปล่า
ก็มีอยู่สองอย่างนั่นแหละ ก็คือจอดรถแล้วก็หนีไป ค่ะ
หรือว่า ลงน้ำฆ่าตัวตายไปจริงแต่วันนี้ยังไม่เจอนะฮะเอานี่